หมาเพื่อนบ้านกัดเด็กอีกแล้วคราวนี้ที่ปราจีนบุรีเด็กเจ็ดขวบ
แก้มก่อนนะ แก้มนี่เวอะ แก้มนี่เวอะ อืม อ่า ค่ะ
ระหว่างตากับจมูกนี่เป็นแผลลึกครับคุณผู้ชมครับ
แต่เพื่อนบ้านปฏิเสธที่จะรับผิดชอบนี่ครับสภาพของน้อง
ต้องเบลอไว้ตรงแผลไม่ได้ไม่ได้นะครับมันน่ากลัวหวัดเสียว
แผลบนใบหน้าของเด็กหญิงกัลยากรอายุเจ็ดขวบครับถูกหมาพันธุ์ไทยสีดำขย่ำ
แล้วกัดนี่ครับอุ้ยลูกเอ้ย เลือดเต็มหน้าเลย
ช่วงเย็นวันที่สิบสองตุลาคมที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งหมู่ห้า
ประจันตคามปราจีนบุรีครับ ชาวบ้านในละแวกนั้นคาดว่า
บ้านที่เป็นเจ้าของหมาตัวก่อเหตุก็เป็นเพื่อนบ้านกันนั่นแหละ
อยู่บ้านตรงข้ามของเด็กที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย ทุกคนในหมู่บ้านเห็นว่า
เป็นคนให้อาหารนะเป็นคนให้อาหารหมาตัวก่อเหตุเป็นประจำเลย
นะครับพ่อของเด็กเล่าบอกว่าลูกสาวถูกหมากัดหน้าเลยนะ
จมูกและใต้ตาขวามีแผลลึกจากคมเขี้ยว ส่วนแก้มซ้ายของลูกเนี่ยแผลลึกเวอะ
แม่ อันหลังไม่ต้องอธิบายแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าจะทำให้ คำมันไม่ไม่ไม่สยดสยองยังไง
เร่งผ่าตัดครับที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
ส่วนหมาตัวก่อเหตุวิ่งเตลิดเข้าป่าหลังบ้านไปจนตอนนี้ยังหาตัวมันไม่เจอนี่ไอ้ ตัวนี้ไอ้ตัว้ นี้ โอ ค่ะ
นะครับมันก็คงตกใจหรือคนมันไล่เนี่ย วิ่งหายไปยังหาตัวไม่เจอเพื่อนบ้านคาดว่า
เป็นเจ้าของหมานะฮะ ที่ปฏิเสธความรับผิดชอบอ้างว่าไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของ
ไม่ใช่เจ้าของนะก็เลยไปแจ้งความซะเลยถ้างั้น นายทองสิทธิ์บุญยิ่งอายุสี่สิบเก้าเพื่อนบ้าน
คู่กรณีที่ถูกกล่าวหายังคงให้การปฏิเสธนะครับยืนยันว่าไอ้หมาตัวนั้น
คุณนักข่าวคุณฟังผมก่อนหมาเนี่ยไม่ใช่หมาที่ผมเลี้ยง
แต่ผมให้อาหารมันกิน ก็ผมสงสารมันน่ะ หมาที่เลี้ยงไว้คือตัวสีดำ อืม
แต่ถ้าตำรวจพิสูจน์ได้ว่าเป็นหมาของผมนะนะเดี๋ยวผมจะ
จ่ายค่าทำขวัญให้เข้าใจดีผมก็มีลูกลองฟังแกหน่อย
แต่ว่าเขามาอาศัยช่วยอยู่
ยืนยันว่ามันกัดแล้ววิ่งเข้าบ้าน
ตอนนั้นมัน แล้วแต่คนจะคิดนะ
แต่วันเกิดเหตุมันไม่ใช่พูดกันอย่างนี้
เพราะก่อนเกิดเหตุเขายังไปเขาวิ่งไล่กันทางนู้นอยู่เลย

แต่ไอ้ภาพที่ตัวสีดำนี่อันนี้ไม่ยืนยันนะไม่ยืนยันนะเนี่ย
ว่าอันนี้หมาที่กัดหรือเปล่าหรือเป็นหมาเขาหรือเปล่า
ส่วนอาการล่าสุดของเด็กเนี่ยพ่อบอกว่า
เย็บโอ้โหสงสัยเย็บตกแต่งอะคุณผู้ชม

ลูกสาวยังหวาดกลัวอยู่ภาวะภาวะ
อดพ่อกอดแม่อยู่ตอนนี้ต้องอยู่โรงพยาบาลอีกหลายวัน
ส่วนนางสาวสุวรรณาเกรียงไกรเวคินป้าของน้อง
โอ้โหห่วงจิตใจหลานเหลือเกิน
ต้องทำศัลยกรรมที่จมูกทำแน่
เนื่องจากสันเนี่ยสันจมูกมันแตกเลยนะแตกเละเลยนะ
ส่วนเจ้าของหมาไม่มาคุยอะไรเลยฟังป้าหน่อย
เขานะคะว่าดั้งจมูกแล้วเหมือนมันแตก มันมันแตกแล้วมันเหมือนมันตรงเนี้ยมันเละอะค่ะ ตรงที่ดั้งมันทะลุเข้าหากันอะไรเงี้ย
แต่เรื่องแผลคุณป้าก็ไม่ได้ถามอะไรน้องมาก
เรายังไม่อยากไปถามให้เขาเสียใจอะไรอย่างนี้
เพราะแม่เขายังไม่ค่อยจิตใจไม่ค่อยดี
ตำรวจสพประจันตคามไปกับพิสูจน์หลักฐาน
ปราจีนบุรีครับลงพื้นที่ไปก็ยังเจอคราบเลือดอยู่นะ

แล้วก็ไปเจอกล้องวงจรปิดหนึ่งตัว
ใกล้กับจุดเกิดเหตุเดี๋ยวอาจจะใช้เป็นหลักฐานได้
ก็จะประสานเจ้าของบ้านขอดูกล้องหน่อย
ก็จะมีการออกหมายเรียกเพื่อนบ้านคู่กรณี
มาสอบปากคำอีกครั้งวันที่ยี่สิบตุลาคมนี้ครับ